กรณีที่นักศึกษาถูกตำรวจมาค้นห้อง
แล้วก็บังคับให้สารภาพว่าเนี่ยขายยาเสพติดใช่ไหม

พอค้นแล้วปรากฏว่าในห้องไม่ได้เจออะไร

โทษน้องที่ทำให้น้องเดือดร้อนด้วยนะสงสัยผิดคน

ให้เซ็นใบยินยอมการตรวจค้นแล้วก็ออกไป
แต่สิ่งที่เขาโดนโดนเอาเท้าเหยียบหน้า
โดนจับใส่กุญแจมือคือโดนทำร้าย

เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นคือเขาบอกเขาเสียความรู้สึกมากเลยนะ
เพราะว่าเขากำลังจะสอบในสิบแล้วมาเจอตำรวจทำกับเขาแบบนี้
ยังจะอยากเป็นตำรวจหรือไม่นะครับ
เรื่องนี้ญาติของน้องคนนี้รวมถึงเจ้าอาวาสวัดที่มหาสารคามเนี่ย
ไม่ยอมนะไม่ยอมคดีบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใช่ก็นี่แหละเจ้าอาวาสในจังหวัดกาลสิน

เขามีการโพสต์เรื่องราวของหลาน
ก็คือนายธีรพลรัฐวิชัยหรือว่าแชมป์อายุ ยี่สิบ ปี
แชมป์เนี่ยนะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีสองมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มหาสารคาม
ทีนี้ในโพสต์ก็ระบุใจความ
บอกว่าถูกตำรวจในพื้นที่สพเมืองมหาสารคามหกคนเนี่ยนะ
เข้าไปในห้องพักของหลานแล้วก็ใส่กุญแจมือ
รุมซ้อมทำร้ายร่างกายหลานจนได้รับบาดเจ็บ

ตำรวจขออภัยใช้คำนี้ตามที่เขาโพสต์นะ
แล้วดูสิร่องรอยมือเมอเนี่ยเลือดออกเลยนะคะ
หน้ากรามเนี่ยเป็นรอยจากการถูกเหยียบหน้านะคะ
ทีนี้คุณพอไปตรวจค้นในห้องมันไม่เจออะไรผิดปกติไง
แล้วตำรวจก็เลยบอกว่าสงสัยจะผิดคน
ขอโทษน้องด้วยละกัน แล้วก็ให้เซ็นเอกสาร ครับ
แล้วก็เดินทางกลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ทางเจ้าอาวาสก็เลยอยากจะร้องขอความเป็นธรรม
โดยพระครูวินัยทรชัยวัฒน์นะคะ
ยานสังวโรเจ้าอาวาสวัดโพชัยหลุบใน
บอกว่าที่ออกมาโพสต์เรื่องนี้เพราะว่าไม่เชื่อไง
ว่าหลานจะมีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ว่าแชมป์เป็นเด็กที่ขยันเรียน
ช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือพระถูสาราวัด
คือไม่ต้องให้บอกเลยทำเองตลอด
ตอนที่มาบวชที่วัดเนี่ยก็เป็นเด็กดีตลอดนะฮะ ใช่
สามเณรที่ดีตลอดนะฮะ ดังนั้นก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับน้องแชมป์ที่ถูกตำรวจกระทำ
เพราะว่าการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทำร้ายผู้บริสุทธิ์
เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
คือบุกเข้าไปแบบไม่มีหมายค้นแถมยังทำร้ายเด็กไม่มีทางสู้
ได้รับบาดเจ็บเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะคะ
ทีนี้อยากฟังทางฝั่งแชมป์

เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
ว่าคืนวันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะสิบเก้าธันวาคมช่วงเย็นๆหน่อย
ประมาณห้าโมงสี่สิบนาที
ตอนนั้นแชมป์เขาก็เลิกจากการเป็นคณะกรรมการตัดสินกีฬา
พร้อมกับเพื่อนนี่แหละแล้วก็แยกย้ายกันกลับที่พัก
พอมาถึงที่พักของตัวเองเนี่ย เปิดประตูห้องปั๊บเนี่ย ครับ
มีตำรวจสามคนเรียกให้หยุดแล้วก็เข้ามาประชิดตัวแชมป์เลยนะ
บอกว่ารู้หมดนะทำอะไรไว้เนี่ยรับมาซะดี
แล้วก็ขู่แชมป์ว่าห้ามเสียงดังเชียวนะอย่าร้อง
ครับตอนนั้นแชมป์งงมากตกใจมากเขาบอก
คือตอนนั้นคือเขาคิดว่าต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาแน่
พอตำรวจบอกอย่าร้องแต่เขาก็ร้องนะแบบช่วยด้วยช่วยด้วย
ตอนนั้นนะคะตำรวจไปล็อกคอแชมป์ลงกับพื้นให้นอนที่เตียง
แล้วก็ใส่กุญแจมือเลยนะคะเท่านั้นไม่พอ
เอาเท้าเนี่ยเหยียบหน้าแชมป์แชมป์บอกว่าตอนนั้นโอ้โหผมหายใจจะไม่ออกเลยพี่
พยายามที่จะขอร้องให้ปล่อยแต่ว่ามันก็แรงขึ้นเรื่อยแรงขึ้นเรื่อย
ตำรวจเนี่ย ถ้าเห็นท่าแชมป์แบบนั้นเนี่ย
บอกว่าตัดสินใจบอกเลยผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วครับ
ตำรวจก็เลยปลดกุญแจมือแล้วก็มานั่งคุยกัน
ทีนี้ตำรวจที่เหลือเนี่ยก็ไปค้นห้องพัก
แต่พอไปค้นจนทั่วนะไม่เจออะไรที่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ยาเสพติดสักเม็ดนึงก็ไม่เจอ
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุยกันกับแชมป์
แล้วก็บอกให้แชมป์รับสารภาพว่ามียาบ้าไว้ในครอบครองสิบเมตร
ตอนนั้นแชมป์บอกว่าอ้าวผมเป็นผู้บริสุทธิ์นี่
ตรวจห้องผมแล้วก็ไม่เจออะไรผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ผมปฏิเสธทุกทางจนเจ้าของหอมายืนยัน
ว่าผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริง
ตำรวจถึงยอมกลับไปแล้วก็ให้ผมเซ็นเอกสาร
พร้อมทั้งบอกว่าเออสงสัยจะผิดคน

เหตุการณ์นี้มันทำให้ผมเสียความรู้สึกมาก
แล้วผู้สื่อข่าวของเราไปเจอคุณแชมป์ไปนั่งคุยกับคุณแชมป์เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแชมป์เล่าหน่อยนะคะ มันรู้สึกว่า เอาทำไมทำกับเราอย่างนี้มัน ไม่รู้ชีวิตว่าประวัติเราเลยเหรออย่างเงี้ยครับ เราไม่มีประวัติอย่างนั้นทำไมแบบผมคิดว่า ถ้าทำ
ถึงขนาดนั้น ในความคิดของผมในตอนแรก ใช่ตำรวจจริงไหม ในตอนแรกที่วิ่งเข้ามาเลย ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าใช่ตำรวจจริงไหมผมยิ่งกลัวเป็นแบบ เป็นแบบว่า
ไม่ใช่แล้วเอาเราไปยังไม่คิดแล้วครับเอาไปเราเอาไปทำที่อื่นไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างครับ
เราไม่ได้ทำผิดเราก็เลยมั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิดแล้วมาทำ
อย่างนี้ เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องตอนนั้น นี่แหละแชมป์บอกว่าผมกำลังจะสมัคร
เพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัย

ผมไม่รู้เลยว่าจะไปหวัง
พึ่งความปลอดภัยได้ที่ไหนผมเสียความรู้สึกมาก
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะแชมป์ก็ต้องยื่นใบลาเรียนโดยไม่มีกำหนด

รักษาอาการบาดเจ็บตามร่างกายโดนทั้งแขนทั้งแก้มทั้งตา
ซึ่งก็กลัวด้วยว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ก็เลยอยากให้ศูนย์ดำรงธรรมอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเป็นธรรม

ระบุว่ามีการตั้งคณะกรรมการนะมาสอบข้อได้จริงเรื่องนี้แล้ว
โดยให้ตำรวจชุดที่เกิดปัญหาให้เขียนรายงานข้อได้จริงมาเลย
จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันถึงจะสามารถสรุปผลได้

ตำรวจทั้งสามนายนั้นจะต้องถูกลงโทษทางวินัยและอาญา
ขณะที่ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ก็นัดทางด้านแชมป์แล้วก็ครอบครัว
จะพูดคุยกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ด้วยนะคะ